คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูกันหน่อยค่ะ
ที่ด่านด่านลาดกระบังเขามีการแข่งเรือยาวกัน
เอ้าดิฉันไม่ได้พูดเล่นไม่เชื่อลองฟังดู
ปราณีจากท่านผู้บริหารนะคะช่วยขยับ

นี่คือแข่งเรือยาวกันตรงนี้หรืออย่างไร
คุณเชื่อไหมคลิปนี้คนเข้าไปดูเนี่ยล้านสองแล้วนะ
ผมได้ยินเสียงนี้บ่อยนะแต่ผมไม่เคยอัด
แสดงว่าคุณผ่านด่านลาดกระบังบ่อยใช่ไหม?
คุณคือมันเป็นเส้นมอเตอร์เวย์เหรอ เออ ใช่
อเตอร์เวย์ตรงนี้มันจะติดมากรถติดยาวเลย

เตรียมเงินไว้ให้พร้อมเลยนะคะอย่างนี้
เร็วมากพูดเร็วมาก ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคือคนก็ไปคอมเมนต์ถามกันเพียบเลยนะ
เพราะว่าคนที่โพสต์เขาก็บอกว่าถึงว่าไหลไวเอาไปเต็มสิบเลย
ดิฉันเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะนะบางคนก็ถามไงบอกว่า
นี่คือแข่งเรือยาวอยู่เหรอภาคอย่างมัน
นี่มีคนเข้ามาบอกด้วยนะบอกว่าเนี่ยผ่านเหมือนกันวันนี้
น่ารักดีแม่นั่งอยู่ในรถถามว่าใครขาย
ได้ยินเสียงเหมือนกับขายเงาะแล้วก็มีคุณผู้ชมคนนึงเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเขินเลย
ฉันเคยเป็นคนประกาศที่ด่านลาดกระบัง
นี่พี่บอกหน่อยได้ไหมว่าพี่พูดสดหรืออัดเสียง
พูดสดคุณเขาพูดสดแล้วมีคนไปบอกด้วยนะบอกว่าเอาจริงนะ
ถ้าเกิดว่าใครผ่านแล้วไม่ได้ยินเสียงนี้
แปลว่าคนนั้นมาไม่ถึงด่านลาดกระบังจริง
นี่ผมได้ยินบ่อยคุณอาริยาไม่เคยได้ยินเหรอ?
ได้ยินเวลาที่จะไปทางเส้นภาคตะวันออกเนี่ย
ยิ่งถ้ากลับเข้ากรุงเทพนะในช่วงเย็นวันศุกร์

นี่ไงคือตรงนั้นรถมันติดหน้าด่านเยอะ

นี่โบนัสต้องมาแล้วค่ะปลายปีนี้ทำงานดีขนาดนี้